พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเขยฝรั่งจังหวัดอุดรธานี
ค่ะคนร้ายเนี่ยงัดบ้านเข้าไป
แล้วก็ไปขโมยทรัพย์สินนะคะได้ทองคำไปสองเส้น
น้ำหนักรวมบาทห้าสิบสตางค์
ว่าโอ้โหตู้เซฟนี้ทรัพย์สินมีค่าเยอะแน่นอน
แต่สุดท้ายตู้เซฟเปล่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นบ้านของนายเดวิดอิเมอร์สันอายุ หกสิบเก้า ปี
ที่บ้านดงอุดมตำบลหนองบัว
คนร้ายงัดประตูบ้านเข้าไปเนี่ยค่ะไปขโมยทรัพย์สิน
คนร้ายใช้ของแข็งงัดปลดล็อกประตูกระจกบานเลื่อนหน้าบ้าน
สร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์ไปสองเส้นน้ำหนักรวมบาทห้าสิบสตางค์
คนร้ายคงคิดว่าโอ้โหมีของมีค่าแน่นอน

คิดว่าหวานแล้วโอ้โหตู้เซฟเปล่าค่ะ

เกษียณแล้วก็มาพบรักกับสาวอุดรธานี
ซื้อบ้านแต่งงานอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แต่ละปีก็จะเดินทางมาหาภรรยาที่อุดรธานีหนึ่งครั้ง

ครบกำหนดจะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบ เมษายน

แต่ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็ดันเกิดเหตุ
คนร้ายงัดบ้านไปขโมยของนะคะ
เมืองต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะมีแค่คนเดียว
แล้วก็น่าจะรู้เวลาการเข้าออกบ้านของผู้เสียหาย

น่าจะตั้งใจเอาทรัพย์สินที่หยิบง่ายยกไปง่าย

คือกะว่าถ้ามีเซฟต้องมีของในนั้นแน่นอน
ส่ายกไปสุดท้ายก็ได้ไป
สร้อยคอทองคำรวมน้ำหนักบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะติดตามคนร้ายไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ